พาไปดูเรื่องของพังใหม่
พังหมายถึงช้างช้างตัวน้อย

เป็นช้างตัวใหม่ของสวนนงนุษ

นะคะที่สวนนงนุษย์ก็มีการจัดพิธี
รับขวัญพังนอร่าเป็นลูกช้างเกิดใหม่นะคะ
ซึ่งเป็นช้างเชือกที่หกสิบสี่ของสวนนงนุษย์แล้วค่ะ

นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์นะคะ
เป็นประธานพิธีรับขวัญพังแรกเกิด
ซึ่งเกิดจากช้างพังบุญรอดอายุสิบเจ็ดปี
กับช้างพลายไม้เมือง สิบห้า ปีนะคะ
ที่ตกลูกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยมีพนักงานและควานช้างเข้าร่วมในพิธี
ถือว่าเป็นช้างเชือกที่ หกสิบสี่ ของสวนนงนุชค่ะ
โดยได้นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลหรือว่าอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาส

ร่วมพิธีสวดชัยมงคลคาถาเจิมหน้าผาก
รับขวัญลูกช้างตัวน้อยนี่นะคะ
แล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความสิริมงคลค่ะ

ก็น่ารักแต่ว่าเป็นรูปแบบของตัวใหญ่มากขึ้นนะคะ
พอสวนนงนุษย์นะคะบอกว่าสวนนงนุษย์นี้รู้สึกยินดีมากนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปแม้ว่าจะเห็นเขาแข็งแรงแบบนี้เดิน ได้แบบนี้ครับ อ่าฮะ
ก็ต้องนำแพทย์มาดูแลอย่างใกล้ชิดใช่ค่ะ
เพื่อที่จะรอจนกว่าเขาจะสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะจัดแสดงที่สวนนงนุษย์ต่อไปนะคะ

พังบุญรอด นะคะ พังบุญรอด
ก็บอกว่านอกจากจะต้องให้นมพังนอร่าแล้ว
ก็จะต้องให้นมกับพังฟ้าแจ่มด้วย
เป็นลูกช้างป่าอายุสองเดือนค่ะ
ที่ติดบ่วงพรานดักสัตว์ได้รับบาดเจ็บ
ในเขตชายป่าอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
อาการล่าสุดของพังฟ้าแจ่มนะคะ
แพทย์ยังต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด

เขากำลังสงสัยสิ่งที่อยู่บนคอเขา
พอไปคล้องคล้องดอกไม้ให้เขาเขาก็สงสัยไง

หันไปด้านขวาก็เจอด้านซ้ายก็เจอ
น่ารักดีนะตอนช้างเด็กเนี่ยนะครับ